คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่ปราจีนบุรีเกิดเหตุสะเทือนขวัญด้วย
ตกออกตกใจด้วยนะคะผู้ชายวัยสามสิบปีคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านขายผลไม้
ก็บอกแม่ค้าบอกว่าขอยืมมีดหน่อยแม่ค้าก็ไม่ให้แย่งมีดแม่ค้าขายแตงโมมา
แล้วขี่ไปหน้าสำนักงานประกันสังคมแล้วปาดคอตัวเอง
ลึกถึงขั้นหลอดลมขาดเลยนะคะพนักงานประกันสังคมเห็นแบบนั้นเนี่ย
ต้องออกมาช่วยห้ามเลือดไว้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเคราะห์ดีนะคะ
ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะนี่คือมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจสภกบินบุรีและกู้ภัยก็ต้องรีบเข้าช่วยเหลือชายวัยสามสิบปีที่ใช้มีดเล่มเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ปาดคอตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนจมกองเลือดอยู่หน้าสำนักงานบริษัทประกันภัยริมถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชสีมา
ตำบลเมืองเก่าจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
พนักงานประกันภัยผู้หญิงเนี่ยคุณผู้ชมที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยคือคนที่คอยประถมพยาบาลให้นะคะ
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าที่คอของผู้บาดเจ็บคือมีแผลลึกมากนะคะ

มีดปอกผลไม้ที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ยยาวห้านิ้วค่ะ
กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านขายผลไม้
บอกแม่ค้าขายแตงโมบอกขอยืมมีดหน่อย
แม่ค้าก็ไม่ได้ให้ค่ะอยู่จะมาขอยืมมีดก็งงนะว่าจะเอาไปทำอะไร
แล้วเขาก็คว้ามีดมาจากมือแม่ค้าเลยแล้วก็ไม่ได้ก่อเหตุณตรงนั้นนะคะ
คว้ามีดออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าสำนักงานประกันภัยก่อนค่ะ
แล้วค่อยมาปาดคอตัวเองตรงนั้น
รู้มาว่าเขาเคยติดคุก เจ็ดถึงแปด ปีมาก่อนหน้านี้ในคดีพยายามฆ่า
พอออกจากคุกมาเนี่ยก็เริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามีอาการทางจิตประสาท
ต้องกินยาวันละสิบเมตรนะคะเลยคิดว่าสาเหตุที่ก่อเหตุแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าอาการกำเริบ
ทาง ผู้บาดเจ็บเนี่ย จะรับประทานยาเป็นยาแก้ปวด
แก้ปวดประจำวันละเป็นหลายๆสิบเม็ดเลยจนมีอาการทางประสาท
แล้วก็จะหวัดระแวงเหมือนกับ ทางบ้านคอยมา ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตัวเอง
มีอาการไม่ไม่ใช่ธรรมดาแบบปกติแบบคนธรรมดาครับ
ก็น่าเชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการทางทาง จิตของตัวเองกำเริบ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับพนักงานหญิงที่เป็นพนักงานของบริษัทประกันภัย
เธอเป็นพนักงานฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ตรงจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ชื่อว่านางสาวพราวสมนผามั่นนะคะเธอบอกว่าเธอคือคนที่ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นคนแรก
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีคนวิ่งเข้ามาบอกว่ามีคนปาดคอตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่หน้าสำนักงาน
ตกใจก็รีบวิ่งไปดูแล้ววิ่งกลับเข้ามาในสำนักงานเอาถุงมือถุงมือยางค่ะ
ไปช่วยปฐมพยาบาลเพราะว่าตัวเธอเนี่ยเคยผ่านการอบรมการปฐมพยาบาลแล้วก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัยด้วย
พอจับพลิกดูตัวผู้บาดเจ็บอะค่ะ เหมือนมีเสียงลมออกมาก็ไม่แน่ใจว่าโดนโดนปอดหรือเปล่า
หรือว่าอะไรพอพลิกตัวมาปุ๊บกลายเป็นตรงช่วงคอค่ะไปโดนหลอดลม
ทีนี้ก็มีลูกข่ายทางบ้านบึงก็คือที่ชลบุรีค่ะเขาขับผ่านมาพอดีก็เลยช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ก็ช่วยเท่าที่สามารถช่วยได้
ค่ะก็ทำการ stop bleed ก็คือห้ามเลือดอะค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ

ต้องให้ครอบครัวส่งไปรักษาอาการซึมเศร้าต่อเนื่องค่ะ